เริ่มต้นเดือนใหม่สัปดาห์ใหม่กับสถานการณ์ฝนที่ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันสองวันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นฝนเท่าไหร่
แต่ว่าหลังจากนั้นหลายพื้นที่ทั้งเหนืออีสานแล้วก็ภาคกลางคงต้องเตรียมรับมือนะครับ
เพราะว่ามีปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหากจำได้เมื่อช่วงต้นปีมีพายุหนึ่งลูกก็คือปลาบึกนะครับ
พายุลูกนั้นเกิดขึ้นในช่วงที่มีสุริยุปราคานะครับ

รอบนี้วันพรุ่งนี้จะมีสุริยุปราคาเกิดขึ้นบนโลกของเรานะครับ

และสิ่งที่น่าสนใจก็คือในช่วงนี้เองครับ
ก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่หนึ่งกลุ่มกลาง
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างตรงนี้นะครับ
มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาสู่เมืองไทยของเรา

ตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกท้องฟ้า
ในวันนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีเมฆไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่ารักษณะของฝนนั้นมีการดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศไทยครับ
เข้าสู่บริเวณใจกลางของหย่อมฝนหย่อมใหญ่หย่อมนี้นะครับ
และแน่นอนเมื่อมาถึงใกล้เมืองไทยของเราครับก็จะไปเชื่อมต่อกับอีกหนึ่งหย่อมฝนกลายเป็นร่องฝนเกิดขึ้น
จุดนี้เองก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ในช่วงเย็นนี้นะครับ
ถ้าหากเราคำนวณไปในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้สถานการณ์ฝนที่อยู่ด้านบนจะค่อยๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ

ดังนั้นตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้ในช่วงบ่าย
การเปลี่ยนแปลงที่เห็นที่ชัดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
อากาศจะประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ด องศา หลังจากนี้จะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่อง
วันพรุ่งนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ
ก็เป็นผลพวงจากกลุ่มฝนแล้วก็เรื่องของสถานการณ์ร่องฝนที่มาปกคลุม
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ของกรมบุตุนิยมวิทยา

สังเกตว่าทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยสีเหลืองคือคลื่นที่แรงนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องระวังนะครับ
เฉพาะตอนบนจนถึงตอนกลาง
ฝนที่ตกมาก็จะทำให้ความรุนแรงของคลื่นนั้นเพิ่มความรุนแรงมาก
ยิ่งขึ้นก็อาจจะนำไปซึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ